ค่ะเอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะมีคุณครูท่านหนึ่งบอกทนไม่ไหวจริง
โกรธแทนลูกศิษย์น่ะลูกศิษย์โดนตำรวจเรียกแถมโดนปรับสามร้อยบาท
แล้วก็โดนยึดมอเตอร์ไซค์ไปด้วยขออัดคลิประบายแทนลูกศิษย์หน่อย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน
มาทำกิจกรรมแต่นะครับมายึดรถข้อหารของการยึด

ช่วยกันด้วยกฎหมายดีอยู่แล้วแต่นะครับใช้ให้มันถูกต้องฝากด้วยนะครับ
อะหลายคนฟังคลิปนี้แล้วความเห็นแตกต่างกันไปอืมบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้กับเพจนักรบด่านเถื่อนของนายเกรียงไกรไทยอ่อน
เป็นคนเอามาแชร์ไว้สรุปเนื้อหาก็คือคุณครูท่านนี้เนี่ย
บอกว่าลูกศิษย์ของครูสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน
นี่ฮะสองคนนี้ สองคนนี้ซึ่งทั้งคู่ไม่สวมหมวกกันน็อก
และเพิ่งออกมอเตอร์ไซค์มาใหม่เลยยังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
พอเจอด่านตำรวจปุ๊บตำรวจก็เรียกสิคะ
ทะเบียนก็ไม่มีหมวกกันน็อกก็ไม่สวม
ตำรวจบอกให้จ่ายค่าปรับมาสามร้อยบาทแต่นักเรียนบอกผมไม่มีเงิน
สิ่งที่ตำรวจทำก็เลยยึดรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กไป
เด็กก็เลยต้องเดินเท้ามาเรียนแล้วก็มาปรึกษาคุณครู
ก่อนที่ครูจะให้เงินไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
ถูกต้องซึ่งประเด็นของครูก็คือว่าทำไมไม่อรุมอร่วยกันบ้าง
ถ้าคือเข้าใจนะว่าลูกศิษย์ผมผิดก็ออกใบสั่งมาสิ
คุณยืนยันบอกว่าให้จ่ายตอนนั้นแล้วเขาไม่มีเงินคุณ
ก็เลยยึดรถมันเกินไปหรือเปล่าอันนี้คือมุมของคุณครู
แล้วก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม

แม่ผู้ปกครองเขาก็เดือดร้อนอะไรประมาณอย่างนี้ที่คุณครูบอก

ชาวเน็ตเสียงแตกนะคะครับส่วนหนึ่งก็บอกว่า
เออทำไมไม่ออกใบสั่งให้เด็กไปจ่ายที่สถานีตำรวจล่ะ

เออทำไมถึงขั้นต้องยึดรถมันเกินไปไหมอันนี้คือส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์ก็ลูกศิษย์อาจารย์ทำผิดกฎหมาย
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่รู้ก็รู้อยู่ว่ามอเตอร์ไซค์
ถ้าไม่มีทะเบียนมันวิ่งไม่ได้ทำไมอาจารย์ไม่ตักเตือนลูกศิษย์
ทำไมถึงออกมาโพสต์ตำหนิตำรวจแบบนี้มันสนับสนุนให้เด็กทำผิดหรือเปล่า

ทีมข่าวเราสอบถามไปที่อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์เจ้าของคลิปนะคะ
บอกว่าก็คือลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังว่ารีบขี่รถมาโรงเรียน
แต่มีสายตรวจขี่มาขอตรวจรถ
ซึ่งรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเพราะเพิ่งออกรถใหม่
ส่วนเพื่อนที่ซ้อนท้ายก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกจริง
ใบขับขี่ก็ไม่ได้พกเอ้ารีบมาเรียนบอกลืมไปหมดทุกอย่างเลย
ซึ่งอาจารย์บอกว่าหลังจากที่รู้เรื่องก็ว่ากล่าวตักเตือนลูกศิษย์ไปแล้ว

แต่ที่ออกมาอัดคลิปเนี่ยมุมของอาจารย์ก็คือว่า
การที่ยึดรถเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไปไหม
ก็เด็กไม่มีเงินติดตัวแล้วก็ต้องให้เด็กเดินมาเรียน
แล้วโควิดสิบเก้าแบบนี้ทุกครอบครัวก็ต้องรัดเข็มขัด
เลยอยากให้เหมือนกับว่าออกแค่ใบสั่งไม่ต้องยึดรถได้หรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามไปทางตำรวจด้วยนะ
ต้องถามสองฝ่ายเนอะ ใช่คือคือในมุมอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ยืนยันกับเราว่า
ว่ากล่าวตักเตือนลูกศิษย์ไปแล้ว เพราะรู้ว่าทำผิดกฎหมาย
เดี๋ยวชาวเน็ตจะบอกว่าแหมอาจารย์ไม่ว่าลูกศิษย์อาจารย์เลยมาว่าแต่ตำรวจ
แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โห แม่ มันก็มีหลายอย่างที่มันผิดนะ
แต่ว่าตำรวจเขาทำเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประเด็นอยู่แค่ที่ว่าผิดกฎหมายจริงแต่อาจารย์มองว่ายึดรถทำเกินไป
แล้วก็ให้จ่ายสามร้อยทำเกินไป
ทางตำรวจว่ายังไงพลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่า
ตรวจสอบแล้วเรื่องการยึดรถเนี่ยถ้าตามกฎหมายก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ครับ
คือต้องมาตรวจสอบเพิ่มเติมว่ารถถูกโจรกรรมมาหรือเปล่า
มันก็เลยน่าสงสัยมันก็เป็นไปได้อะ

คุณออกรถใหม่คุณต้องได้ป้ายที่เป็นป้ายแดง

ไม่มีเลยใบขับขี่ก็ไม่มีหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วย
ใช่แต่ผู้บังคับการตำรวจภูทรกาลสินก็บอกว่า
ก็อาจจะเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อนด้วยละมั้ง
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามก็ขอย้ำอยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน

และขอให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ครับเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าคุณไม่สวมหมวกกันน็อก
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันไม่ใช่ใครเลย
แต่ก็คือตัวคุณเองที่มันเป็นอันตรายอะเนาะ